ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ

คุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ค่ะก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้จะไปเก็บมังคุด

แก่แล้วเจ็ดสิบสี่แล้วอย่าปีนเลย

แล้วอาจจะพลาดไปเหยียบกิ่งผิดหรือว่ากิ่งมันเปราะอะไรแบบนี้
พลัดตกลงมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะ
แล้วต้นนี้มันสูงเก้าเมตรโอ้โหสูงอะเนี่ยอืมเนี่ย
ตำรวจสพเมืองจันทบุรีและกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานไปตรวจสอบนะคะ
ว่ามีคนตกต้นไม้เสียชีวิตที่หมู่บ้านเสอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
ที่เกิดเหตุในสุขธัญชาติอายุเจ็ดสิบสี่นอนหงายเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะ
ยังสะพายย่ามอยู่เลยอะนะคะใต้ต้นมังคุดเนี่ย
คือมองไปข้างบนเนี่ยนะค่อนข้างสูงยอดต้นเก้าเมตรได้อะค่ะ
แล้วก็ยังเห็นว่ามีบันไดพาดเอาไว้มีไม้สอยวางอยู่นะคะ
จากการสอบถามญาติของผู้เสียชีวิตนางตราทิพย์หวนสุวรรณอายุห้าสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพี่ชายโทรศัพท์ไปบอกว่า
ในสุกในสุกมีศักดิ์เป็นลุงของเขาอะนะ
พลัดตกต้นมังคุดเสียชีวิตก็รีบไป
พอไปถึงก็เห็นว่านอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นมังคุดแล้วอะค่ะ
ลูกชายของในสุผู้ตายเนี่ยก็เตือนตลอดนะ
อย่าปีนขึ้นไปนะอย่าไปปีนขึ้นไปเก็บต้นเก็บมังคุดนะ

แต่ว่าวันนี้ลูกชายไปเก็บมังคุดอีกสวนหนึ่งครับ
ในสุกก็เลยปีนขึ้นไปเก็บมังคุดบ้างจะนำไปขายลูกชายไม่อยู่
ชายก็เลยไม่ได้เตือนนะคะแล้วอาจจะพลาดไปเหยียบกิ่งพลาด
กิ่งมันอาจจะเปราะอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็พลัดตกลงมาเสียชีวิต

สาเหตุการเสียชีวิตนะคะตำรวจก็ให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป ครับ
ถ้าไม่พลาดตกลงมาบางทีคุณลุงก็อาจจะไปหน้ามืดอะไรข้างบน
ใช่อายุเยอะแล้วนะคะ